เป็นแบบว่าของตามฤดูกาลโหดูมาขนาดนี้เลย

ถ้าอย่างนั้นไปกินข้าวกันดีกว่า
ใครที่อยู่จังหวัดเกินร้อย ร้อย อ้อร้อย สอง
เกินร้อยลบหนึ่งพอแล้วจังหวัดร้อยเอ็ด
คุณบอกเลยว่าตั้งใจดูหรืออยู่จังหวัดใกล้เคียง
มีโอกาสแวะไปเรามีโปรดีมาฝาก
กินข้าวกันนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปไปไป

ไปไปร้านนี้แค่โหแค่เห็น
ก็หิวแล้วแล้วคุณดูดิ

ชื่อร้านของเขานะจ๊ะชื่อร้านนี้จริงนะตั้งอยู่ริมถนนสายโพนทองหนองพอกนะคะ
อยู่ที่บ้านคำโพนสูงตำบลกกโพอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ
บรรยากาศของร้านชวนถ่ายรูปไหมคุณนะ จริง
มีแบบจุดให้ถ่ายรูปต่างมีสะพานไม้ให้เดินเล่นแบบสับแน่
ยังมีมุมเซลฟี่กลางน้ำสไตล์แบบคุณชนะชอบ นี่นี่นี่ดูดิ
และนี่โอ้โหคุณปลาช่อนลุยสวนไหม โอ้ยผมว่าน่าจะเป็นลาบป่ะ
ลาบปลาช่อน ตกลงเจอไหม เออน่าจะเป็นลาบปลาช่อน
เจอเจอก็ปลามันไม่ได้ซ่อนแต่มันคือปลาช่อน
อะทางร้านเปิดขายอาหารทั้งไทยอีสานนะจ๊ะ

ซึ่งเมนูซิกเนจิก
มาแล้วต้องสั่งก็คือปลาช่อนน้ำตก ที่เห็น

อะเมนูนี้เขาทำจากปลาช่อนนาตัวใหญ่ใหญ่สดเลยนะคะ
เสิร์ฟพร้อมกับผักสดแล้วก็ยังมีอันนี้กุ้งห้ารส
แน่นด้วยสมุนไพรยำตะไคร้กุ้งตำทะเลปลานินผัดพริกไทยดำ
ชุดปลานินจุ่มพร้อมน้ำซุปสมุนไพรสูตรทางร้านนี่ปลานินจุ่ม
ดีจังเลยอ่ะดูตรงคตจุ่มอย่างนี้นะจ๊ะ
แวะมาพักกินข้าวกันเด้อที่ร้านกินข้าวกันเด้อได้เลยนะคะ
เราขึ้นให้บอกเลยว่าต้องรีบจดเอาไว้
เพราะเขามีโปรโมชั่นลดราคาลับๆมาฝากชาวตลอดข่าวจ้า แฟนรายการตลอดข่าวทุกคน วันนี้ทางร้านของเรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนๆรายการตลอดข่าวโดยเฉพาะ